ไม่นะคะขับหนีไปเลยแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วยค่ะ

ไปเลยค่ะ เราได้ยินเสียงชนไหมคะจังหวะชนเนี่ย อ้าว

โอ้โห ไม่เลี้ยวไม่เบรกเลยนะคะ ไม่เบรกเลยอะเวลาจะเลี้ยวอะค่ะ
เออเนี่ยค่ะ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย นิ่งไปเลย
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในภาพนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มกว่าๆค่ะของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
คือดูจากกล้องวงจรปิดรถกระบะขับมาทางฝั่งขวานะ
พอถึงทางแยกนี่ก็เลี้ยวเลยล่ะค่ะไม่แตะเบรกไม่ชะลอเลยสักนิดนะคะ
เลี้ยวก็เหมือนจะไม่ได้เปิดด้วยนะคะ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่เขาวิ่งสวนทางมาในทางตรงเนี่ย
ชนเข้ากับรถยนต์กลางคันเลยนะคะล้มกลิ้งลงไปกลางถนนเลยค่ะจุดนี้ค่ะ
แรงกระแทกเนี่ยทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ถึงกับสลบคาที่เลยค่ะ
ในขณะที่รถกระบะหลังชนแล้วก็เร่งเครื่องหนีไปเลยนะคะ
ไม่จอดไม่แวะดูคนเจ็บเลยไม่แม้กระทั่งเบรก
เพื่อชะลอดูเหตุการณ์ด้วยซ้ำคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณสามแยกโรงซีอิ๊วนะคะ
อยู่ที่ถนนท่าคราวน้อยตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
นางธนิดาปันอู๊ดนะคะเป็นแม่ของผู้เจ็บผู้
บาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุลูกสาวเนี่ยลูกสาวเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสเลยกระดูกไหปลาร้าหักนิ้วก้อยหักช่วงต้นขาหัก
แล้วก็บาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าด้วยเพราะเพราะว่าถูกรถกระบะเหยียบทับร่าง
ฝั่งซ้ายอะค่ะ ไปทั้งแถบเลยนะคะ ตอนนี้ต้องรักษาตัวนะคะ โอ้โห
ก่อนหน้านี้ก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมาสิบกว่าวัน แล้วก็กลับมารักษาตัวแบบนี้ค่ะ
ที่บ้านนะคะอีกหลายเดือนเลยนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
ตอนนี้ก็ยังเดินไม่ได้ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ลูกถึงจะหาย
งานก็ไม่ได้ทำรายได้ก็ร่อยหลอลงไปแต่ที่เสียใจอะ
คือหลังจากเกิดเหตุรถคู่กรณีรถกระบะคันนี้
ไม่มารับผิดชอบอะไรเลยนะคะยิ่งพอได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
มันช้ำใจจริงๆเพราะว่ารถกระบะชนแล้วก็หนีไปเลยนะคะ
คือตอนนี้แจ้งความเอาไว้แล้วค่ะแต่ว่าอยากให้คู่กรณีออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วย
แม่เนี่ยบอกว่าแม่ไม่ได้อยากเรียกร้องอะไรเลย
แค่อยากให้มานั่งคุยกันค่ะว่าจะช่วยเหลืออะไรกันได้บ้าง
อย่างน้อยก็ช่วยเรื่องของค่ารักษาค่ารักษาพยาบาลเนี่ย
ลูกสาวของแม่เนี่ยก็ยังดีอะนะคะ ถ้าจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
ไม่รู้ว่าชนได้ไหมอะ เป็นไปไม่ได้นะเสียงดัง
เสียงดังขนาดนั้นครับ อ่าถ้าน้องอุ๋ยบอกเป็นไปไม่ได้นะ
คุณผู้ชมครับถ้าไปเกี่ยวรถใครเข้า
ไปทำรถใครเขาเสียหายหรือว่าชนคนเข้านะครับ
ลงมาเคลียร์เนี่ยนะฮะเสียน้อยอย่าเสียยากเสียมาก
อย่าเสียง่ายเพราะว่าถ้าท่านไม่ลงมาดูนะ
กฎหมายเอาผิดท่านหนักนะครับ นะฮะอย่านะฮะต้องลงมาดูโอ้ ค่ะ